หลายคนอาจจะเคยตั้งคำถามนะครับว่า
เราคือใครมาจากไหนแล้วก็จะไปในทิศทางใดนะครับ
ซึ่งนี่เป็น สาม คำถามที่พิพิธภัณฑ์
แห่งมวลมนุษยชาติในฝรั่งเศส

โดยพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับได้ปิดปรับปรุง
แล้วก็เพิ่งจะเปิดขึ้นมาใหม่เมื่อปลายปีที่แล้ว
จัดแสดงโบราณวัตถุย้อนยุคไปในสมัยก่อนประวัติศาสตร์
โดยมีของจำนวนหลายแสนชิ้น
ที่จะทำให้เราเห็นวิวัฒนาการของมนุษย์
จากยุคดึกดำบันเรื่อยมา
จนถึงเมื่อเรามีวัฒนธรรมมีการแยกเชื้อชาติ
ซึ่งทุกอย่างนั้นมีความสัมพันธ์กันนะครับ
โดยหวังว่าผู้ที่เข้าไปชมจะได้คำตอบว่า
เราคือใครมาจากไหนและจะไปแห่งใดในอนาคตครับ
ตั้งอยู่ใจกลางกรุงปารีสของฝรั่งเศส
ซึ่งกลับมาเปิดให้บริการประชาชนอีกครั้ง
พร้อมพื้นที่จัดแสดงกว้างขวางถึง สองพันห้าร้อย ตารางเมตร
หลังปิดปรับปรุงไปนานถึงหกปีเต็ม
รัฐบาลฝรั่งเศสได้ทุ่มงบประมาณกว่า สามพันเก้าร้อย ล้านบาท
ในการปรับโฉมพิพิธภัณฑ์เก่าแก่แห่งนี้
ที่สร้างขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หรือเมื่อ เจ็ดสิบแปด ปีก่อน
ภายในพิพิธภัณฑ์มีการจัดแสดงสิ่งประดิษฐ์
ยุคก่อนประวัติศาสตร์และชาติพันธุวิทยาของมนุษย์

กระโหลกศีรษะของมนุษยุคโบราณ
จนถึงกระโหลกศีรษะของนักปราศชื่อดังชาวฝรั่งเศส
อย่างเรเน่เดกาดรวมถึงข้าวของเครื่องใช้จำนวนมาก

สามารถสัมผัสและเรียนรู้เรื่องวิวัฒนาการของมนุษย์

พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ถูกแบ่งออกเป็น สาม ส่วนด้วยกัน
โดยในส่วนจัดแสดงแรกจะเป็นการตั้งคำถามว่า
มนุษย์เป็นใคร ส่วนถัดมาคือมนุษย์มาจากไหน
และส่วนที่สามคือมนุษย์กำลังจะไปไหน So three major question about
สำหรับส่วนแรกของพิพิธภัณฑ์จะนำผู้ชมเข้าไปสำรวจ
เอกลักษณ์ของมนุษย์ที่มีความแตกต่างกัน
ด้านอลังฟอร์เมนนักมนุษยวิทยากายภาพ
อธิบายเพิ่มเติมว่าประเด็นที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้
ต้องการจะนำเสนอก็คือวิวัฒนาการของมนุษย์
รวมถึงวิธีการที่จะแยกเผ่าพันธุ์มนุษย์ออกจากสัตว์ชนิดอื่น

เนื่องจากถึงแม้ว่ามนุษย์เองจะมีความใกล้ชิด
ทางพันธุกรรมกับสายพันธุ์ของสัตว์เหล่านี้
แต่มีความแตกต่างตรงที่มนุษย์สามารถพูดได้นั่นเอง
ดังนั้นแนวความคิดของพิพิธภัณฑ์ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือ
การนำเสนอประวัติศาสตร์และการศึกษาเกี่ยวกับซากดึกดำบัน
รวมถึงความหลากหลายของมนุษย์
ในด้านวัฒนธรรมและทางกายภาพ

ผู้เข้าชมจะพบกับเรื่องราวของเชื้อสายมนุษย์ที่แตกแขนงกันออกไป
รวมถึงลักษณะทางกายภาพสังคมและวัฒนธรรมในแต่ละยุคสมัย
โดยภายในอาคารยังมีการนำเอาปฏิมากรรมครึ่งตัวบนของมนุษย์
ในช่วงทศวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งทำจากปูนปลาสเตอร์ เจ็ดสิบเก้า ชิ้น และทองแดง สิบสอง ชิ้น
เรียงต่อลดหลั่นจากพื้นขึ้นไปถึงบนเพดานสูง สิบเอ็ด เมตร
เพื่อแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของเผ่าพันธุ์มนุษย์ด้วย
นอกจากนี้พิพิธภัณฑ์ที่ผ่านการปรับชมครั้งใหญ่นี้
ยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีและเครื่องมือทันสมัยสำหรับอำนวยความสะดวกผู้เข้าชม
ให้ได้มีส่วนร่วมและเข้าถึงแหล่งความรู้ทั้งหมดได้ง่ายยิ่งขึ้น
จอแสดงผลจำนวน แปดสิบ จอ และซุ้มที่มีการติดตั้งอุปกรณ์สื่อสารตอบโต้ที่แตกต่างกันออกไป
รวมถึงกำแพงแสดงภาษากว่า เจ็ดพัน ภาษาจากทั่วโลก
โดยในจำนวนนี้มีภาษาของกลุ่มชาติภัณฑ์ต่างรวมอยู่ด้วย
เหนือไปจากภาษาหลัก หก ภาษาที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน
สำหรับส่วนสุดท้ายของพิพิธภัณฑ์จะเน้นให้ความสำคัญกับโลกในยุคปัจจุบัน
และตั้งคำถามถึงเผ่าพันธุ์มนุษย์ในอนาคตที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว
รวมถึงสำรวจประวัติศาสตร์ของโลกาภิวัตน์
และผลกระทบจากวิวัฒนาการมนุษย์ที่ส่งผลต่อโลกด้วย